ไปดูความคืบหน้าคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ
ที่เกิดขึ้นกลางสวนลำไยที่จังหวัดเชียงใหม่
พ่อแม่ลูกชาวไทยใหญ่ถูกฆ่ากลายเป็นศพ
อยู่ที่กระท่อมในสวนลำไยสามศพนะครับ
ตำรวจคาดว่าเป็นฝีมือของน้องชายของคนที่เป็นพ่อนะครับ

ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบกระท่อมแห่งหนึ่งตั้งอยู่ภายในสวนลำไยในตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่หลังได้รับแจ้งมีศพคนงานถูกฆ่า
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุพบศพนายจันตะอายุ สี่สิบ ปี เสียชีวิตอยู่บนที่นอนมีบาดแผลถูกแทงตามร่างกายหลายแห่ง และถูกฟันศีรษะด้านหลังเป็นแผลฉกรรจ์
อีกศพใกล้กันคือนางอ่อนอายุ ห้าสิบห้า ปี สภาพศพนอนหงายสวมเสื้อยืดสีชมพูสวมผ้าถุง
มีบาดแผลถูกฟันบริเวณข้อแขนซ้ายหวิดขาดและมีรอยถูกฟันบริเวณใบหน้าเป็นแผลขนาดใหญ่
ส่วนอีกห้องพบศพนางสาวคำอายุ ยี่สิบแปด ปี มีบาดแผลตามร่างกายและศีรษะเป็นแผลฉกรรจ์
โดยทั้งหมดเป็นชาวไทยใหญ่และเป็นพ่อแม่ลูกกัน
จากการตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุพบมีดและขอนเปื้อนเลือดตกอยู่เจ้าหน้าที่ได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน
เบื้องต้นตำรวจได้สอบพยานหลายปากทราบว่านายจันตะเพิ่งขายเมล็ดงาดำได้เงินมาจำนวนกว่าหมื่นบาทกลับมาบ้าน
คนร้ายที่ก่อเหตุน่าจะเป็นคนที่รู้จักกัน โดยใช้มีดและค้อนในการก่อเหตุบุกฆ่าทั้งสามคน จากนั้นก็ได้รื้อค้นเอาเงินและของมีค่าหลบหนีไป
ด้านนายดมยอดดีเจ้าของสวนลำไยบอกว่าครอบครัวผู้ตายทั้งสามคนมาทำงานเฝ้าสวนลำไยและรับจ้างอาศัยอยู่ในสวนกว่าแปดปีแล้ว
และผู้ตายชอบซื้อสร้อยคอทองคำและแหวนทองคำเก็บเอาไว้ ก่อนจะพบศพได้มาเคาะประตูเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบ และประตูก็ได้ล็อกเอาไว้ จึงไปแจ้งกับกำนัน
จากนั้นได้ย้อนกลับมาอีกครั้ง ลองโทรศัพท์เข้าไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือของผู้ตาย พบว่ามีเสียงโทรศัพท์ดังออกมาจากในบ้าน
จึงร่วมกับกำนันงัดประตูเข้าไปจนพบว่าทั้งหมดเสียชีวิตแล้ว
เนื่องจากนายธรรมได้มาเยี่ยมพี่ชายที่บ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
และนั่งดื่มสุรากันจนหมดจากนั้นก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
ขณะที่เบาะแสพบว่านายธรรมนั่งรถโดยสารไปที่หมู่บ้านอบรุโนไทยอำเภอเชียงดาว
ซึ่งเป็นหมู่บ้านอยู่ติดกับแนวชายแดนก่อนจะหลบหนีข้ามแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการประสานขอความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อติดตามตัวนายธรรมมาสอบปากคำเพิ่มเติมและเชื่อว่ายังมีคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคน
เจ้าหน้าที่จะเร่งสืบสวนต่อไป